คุณผู้ชมนึกสภาพรถเทรลเลอร์ใหญ่ที่บรรทุกนมสดมาค่ะ

คนร้ายมายิงถล่มรถนี้ ครับ

แล้วคนขับที่เป็นผู้หญิงเป็นภรรยาเนี่ยนะคะ

เกิดขึ้นช่วงประมาณตีสามตีสี่เนี่ยนะคะ
ตรงถนนเอเชียสี่สิบเอ็ดขาล่องใต้

ไปเจอรถบรรทุกเทรลเลอร์ยี่สิบสองล้อค่ะ
ซึ่งบรรทุกนมสดมาเนี่ยเต็มรถเลยนะคะ

คุณผู้ชมดูสิเนี่ยค่ะเห็นไหม
ตรงคนขับเลยค่ะ

เจอร่างของนางสาวละลินยาโพสัยอายุสี่สิบเก้าปี

เพราะว่าโดนอาวุธปืนพกสั้นไม่ทราบขนาด
ยิงเข้าที่ศีรษะแล้วก็ลำตัวพลุนหลายแผลเลยนะคะ
ทีนี้สามีนั่งมาในรถด้วยกันด้วยนะ
ก็คือนายสุวัสดิ์พหนยุทธ์อายุสี่สิบเอ็ดปี
ก็เสียใจมากนะคะที่ต้องมาสูญเสียภรรยาไป

ผมกับภรรยาเนี่ยนะช่วยกันสลับกันขับรถเทรลเลอร์บรรทุกนมสด
ขับมาจากสระบุรีจะไปส่งให้กับลูกค้า
อยู่ที่ด่านนอกสะดาวของจังหวัดสงขลา
แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งนมพวกนี้ส่งต่อไปยังมาเลเซียข้ามประเทศไปค่ะ
ตอนนั้นน่ะผมก็เปลี่ยนมือกับภรรยาผมภรรยาผมมาขับ

แล้วภรรยาร้องแบบเจ็บปวดนะคะ
หลังจากนั้นภรรยานะนะพยายามขับมา
คุณผู้ชมคิดดูสิหลังจากโดนยิงแล้ว
ประคองรถใหญ่คันนี้มาอีกห้ากิโลค่ะ
สุดท้ายมาสิ้นใจตรงนี้ลองฟังเสียงสามีหน่อยค่ะ
ผมนอนมาข้างหลังใช่ไหม ได้ยินแต่เสียงอะตักตักตักตักตักแล้วแฟนก็ร้องมาผม

แล้วเขาก็นิ่งไปเลยครับ ก็บอก
ตอนนั้นขับรถออกมาจากที่ไหนครับ
นี่แหละค่ะพอไปถามสามีว่า
มาจากสาเหตุอะไรใครเป็นคนก่อเหตุ

กำลังจะออกไปกรีดยางไงคะได้ยินเสียงแบบปั้งรัวเลยอะ
แล้วตอนนั้นชาวบ้านไม่กล้าดูนะไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้น
รู้อีกทีตอนเช้าว่ารถส่งนมคันนี้โดนยิงจนคนขับตายนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดดูค่ะคุณผู้ชมพบว่ามีคนร้ายไม่ทราบจำนวนเนี่ย
คนร้ายเนี่ยเป็นชายชะกันสองคนนั่งด้านกระบะท้ายก็คือขับมาจอดอยู่ตรงถนน
ริมถนนเอเชียก่อนจะถึงจุดที่เกิดเหตุนะคะแล้วพอรถเทรลเลอร์ของผู้ตายผ่านมาเนี่ย
คนร้ายก็ขับรถไล่ตามประกบแบบเร็วมากเลยนะประกบแซงด้านขวา
หลังจากนั้นคนร้ายที่นั่งท้ายกระบะก็เอาปืนสองกระบอกกระหน่ำยิงถล่มใส่รถเทรลเลอร์คันนี้ค่ะ
แล้วก็เร่งเครื่องหลบหนีไปทีนี้เดี๋ยวต้องไปดูว่าสาเหตุเนี่ยมันมาจากความขัดแย้งส่วนตัวหรือเปล่า
เบื้องต้นตำรวจก็มีการเชิญสามีของผู้ตายมาสอบปากคำ

ตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีเดี๋ยวต้องดูด้วยนะคุณ
เพราะว่าคนร้ายเป้าประสงค์กับใครกันแน่สามีหรือว่าภรรยา
เพราะว่าเขาบอกว่าคู่นี้คือสลับกันขับรถไง
จังหวะที่เกิดเหตุเป็นจังหวะที่เปลี่ยนมือกันพอดี